พาไปดูเมนูหมูปิ้ง
เขาบอกว่าหมูปิ้งที่นี่นะเป็นสูตรอากง

อันนี้พาไปดูหมูปิ้งสูตรอากงแล้วไม่ได้มีแต่หมูปิ้งนะ
เขามีถอดมันปิ้งมีลูกชิ้นปิ้ง
ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของอากง
แล้วจะสู้ข้าวต้มตุ๋นคุณย่าได้หรือเปล่า

ร้านหมูปิ้งสูตรอากงค่ะ
ที่ร้านตั้งมา หกสิบสาม ปีแล้วค่ะ
ขายมาตั้งแต่อากงกับอาม่าค่ะ

คนปิ้งก็คือมีเจ๊หุ้งกับเจ๊พิษ

ทอดมันปิ้งหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้ง

จุดเด่นของเราก็คืออยู่ที่น้ำจิ้ม
จะมีรสเปรี้ยวหวานเค็มสามรส
ของเราสูตรของคนจีนนะคะ
เวลาเราปิ้งแล้วเราจะนำไปจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็มาปิ้งต่อ
ตามด้วยโรยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทยค่ะ
ทอดมันของเราใช้ปลาน้ำดอกไม้
มันจะนุ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้าง
เวลานำมาปิ้งแล้ว แล้วเรามาจิ้มน้ำจิ้มมาปิ้ง
แล้วมันจะเข้าเนื้อรสชาติจะดีค่ะ
หมูปิ้งของเราใช้ส่วนสันคอ
จะมีเนื้อติดมันเนื้อนุ่มไม่แข็งค่ะ
ของเราเวลาปิ้งเราจะต้องคอยกลับอยู่ตลอดเวลา

ไฟแรงเกินไปไม่ได้ค่ะต้องให้ไฟพอดีพอดี
สิ่งที่ขายดีที่สุดของร้านก็คือทอดมันปิ้งค่ะ
ขายดีมากที่สุดก็คือประมาณ หนึ่งพัน ไม้ต่อวัน
น้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็เป็นสูตรโบราณขายดั้งเดิม

เพราะว่าหากินแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็หอมก็อร่อยนะคะ ต้องลองมาทานนะ

ของเราร้านตั้งตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงหกโมงเย็น
หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะ